จากกรณีที่คุณครูลืมน้องกองบินเด็กชายวัยสองขวบ
ไว้ในรถรับส่งเป็นเวลาหกชั่วโมงนะคะ
เย็นเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้
ญาติเดินทางไปรับศพน้องกองบินบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
โดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณแม่กระซิบบอกน้องกองบินเป็นครั้งสุดท้าย
บอกกลับบ้านนะลูกแต่เป็นการกระซิบคุยกับน้องตอนที่เป็นศพไปแล้วอะ
นี่เป็นภาพช่วงค่ำเมื่อวานี้นะคะญาติไปรับศพเด็กชายธนกฤษยอดมณี
หรือว่าน้องกองบินอายุสองขวบค่ะจากโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราช
คุณแม่ก็คือนางสาวสุวพัฒน์ชัยธรรมค่ะเดินกางร่มคู่กับร่างของน้องกองบินไปเลยนะคะ
ไปที่สาราพักศพและนำร่างขึ้นรถของมูลนิธิประชาร่วมใจ
ช่วงนั้นฝนตกนะคะหลังจากขึ้นรถคุณแม่
หอมและกอดร่างของน้องกองบินและกระซิบบอกน้องว่า
กลับบ้านนะลูกเป็นการบอกน้องว่าจะเอาน้องเนี่ย
กลับไปทำพิธีอยู่ที่บ้านนะคะในอำเภอพิปูนค่ะ
นี่ค่ะช่วงเวลานี้ค่ะกลับบ้านนะลูก
ก่อนหน้านี้นะคะช่วงบ่ายพ่อและแม่ของน้องกองบินเนี่ย
ตัดสินใจให้แพทย์ถอดเครื่องช่วยหายใจนะคะ
แต่ขอให้แพทย์ฉีดยากระตุ้นพยุงชีพจร
รอให้ย่าของน้องกองบินเดินทางมาจากอำเภอพระแสง
จังหวัดสุราธานีมาถึงโรงพยาบาลมาดูใจหลานเป็นครั้งสุดท้ายก่อนค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้หลังจากที่น้องเข้ารับการรักษาตัว
คุณพ่อคุณแม่บอกคุณหมอตลอดนะ
ว่าอย่าถอดเครื่องช่วยหายใจคุณหมอช่วยให้เต็มที่นะ
ความหวังไงเพราะว่าน้องยังไม่เสียชีวิตตอนนั้น
แต่จนถึงเมื่อวานนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องตัดสินใจว่า
ถอดก็ต้องถอดแหละนะคะ
นาฬิกายี่สิบนาทีสัญญาณชีพน้องกองบินหยุดลงค่ะ
ยืนยันว่าน้องกองบินจากไปอย่างสงบ
ที่เฝ้าติดตามอาการนะคะ ดูสิฮะเนี่ย

คือคุณย่าเนี่ยเดินทางมามาดูใจเป็นครั้งสุดท้าย
และเนี่ยค่ะบทสรุปคือน้องเสียชีวิตคุณย่าก็ร้องไห้อยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินนะคะ
มาที่บรรยากาศที่บ้านของน้องกองบินค่ะอยู่ที่หมู่บ้านห้วยกลางอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ญาติญาติเตรียมสถานที่สำหรับพิธีศพนะคะ
คุณยายพรเล่าทั้งน้ำตาค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุลูกสาวนี่แหละ
เป็นคนอุ้มน้องกองบินขึ้นไปส่งที่รถด้วยตัวเอง
คุณยายใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปหลานชายไว้ด้วยวันสุดท้ายอะค่ะ
กระทั่งช่วงเที่ยงลูกสาวโทรศัพท์มาบอกว่า ประโยคนี้คุณยายพยายามตีความนะ
กองบินไม่เหลือแล้วกองบินไม่เหลือแล้ว คือตอนนั้นก็เอ๊ะไม่เหลืออะไรไม่เหลืออะไร
แต่ไม่ใช่เรื่องดีแน่เนี่ยนะคะตัวเองก็ตกใจมากค่ะ
แต่ก็ไม่คาดคิดว่านั่นแหละจะเป็นวันสุดท้ายที่ได้มีโอกาสถ่ายรูปหลาน
ส่งหลานไปโรงเรียนฟังเสียงคุณยายหน่อยค่ะ
เต้า เต้า เออโยวันนี้มาที่เยอะเยอะเพี้ยนนะที่ดาเพี้ยน
เท้าเท้าเออเยอะวันเนี้ยวันที่เท้าเท้ากอดผีจูบน้องเออบอกว่าเมื่อก่อนมันไปโรงเรียนมันจุ๊บบายทุกวันเท้าเท้า
เหตุการณ์นี้นะคะเพราะว่าเมื่อน้องกองบินเสียชีวิตลง

เตรียมจะดำเนินคดีกับครูและคนขับรถของศูนย์เด็กเล็กอบตกะทูล
ในข้อหาดำเนินการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ

มาสอบปากคำเพิ่มเติมและรับทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ
ฝากอีกสักครั้งแล้วกันนะคะใครที่ต้องรับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับเด็กๆเรื่องเกี่ยวกับรถแบบนี้
ลงไปจากรถเนี่ยเช็คก่อนนะคะว่าน้องเนี่ยมาครบไหมโดยเฉพาะเหตุการณ์นี้มากันแค่ สิบเจ็ด คนเท่านั้นเอง
ขณะที่นายธวัชชัยยอดมณีพ่อของน้องกองบินบอกว่าตอนนี้
ยังเสียใจกับการสูญเสียเพราะคุณมีลูกคนเดียวครอบครัวนี้

มีภรรยาเป็นคนดูแลน้องกองบินคืออยู่กับแม่ค่ะ
แต่เขาจะวีดีโอคุยกับลูกทุกวัน
ไม่มีแล้วหลังจากนี้นึกถึงใจพ่อด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องคดีไม่ขอพูดถึงค่ะจัดงานศพลูกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่ะ
อืมอะเราไม่อยากจะอ่านข่าวแบบนี้อีกนะ

ก็ฝากคุณครูแล้วก็คนขับรถแล้วกันนะฮะ